เมืองกินซ่าจังหวัดโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นเมืองที่ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งของนักเสี่ยงโชคชาวญี่ปุ่นในการซื้อสลาก เนื่องจากผู้ที่ซื้อในเมืองนี้ มีสถิติถูกรางวัลมากที่สุด เมื่อเทียบกับการซื้อสลากในเมืองอื่นๆ ธรรมเนียมในการเสี่ยงโชคของคนญี่ปุ่นไม่ต่างจากคนไทยมากนัก ส่วนใหญ่นับถือโชคลางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ถึงขนาดเข้าไปขูดตัวเลขแต่ก็จะเข้าวัดเพื่อขอโชคลาภ
รวมไปถึงความเชื่อรูปปั้นสัตว์มงคลอย่างมาเนกิเนโกหรือแมวกวัก
ซึ่งจะถูกนำมาวางไว้ที่บูธขายสลาก
เพื่อสร้างความร่ำรวยและโชคลาภให้กับลูกค้าที่เข้ามาซื้อ
ฟุรุตะโยฮิยุกิ ผู้จัดการฝ่ายขายสลากสาขานิชิกินซ่าบอกว่า
คนญี่ปุ่นนิยมซื้อสลากมากแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของหวยใต้ดิน
สลากเกินราคาหรือมีเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดเข้ามาซื้อ
เพราะลูกค้าจะทำตามกฎอย่างเคร่งครัด
นอกจากนี้คนญี่ปุ่นยังมองว่าการซื้อสลากถือเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติ
เพราะรายได้จากการขายสลากจะถูกนำไปพัฒนาท้องถิ่น
และพัฒนาประเทศโดยตรง
ปัจจุบันญี่ปุ่นมีผลิตภัณฑ์สลากหลายประเภท

รวมไปถึงสลากที่ซื้อแล้วรอลุ้นในวันที่ประกาศผล
ไกด์ชาวไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นมาหลายปียืนยันว่า
การซื้อสลากที่นี่มีโอกาสถูกรางวัลง่ายกว่าเมืองไทย
ราคาไม่แพงแต่ได้เงินรางวัลสูง
รางวัลต่ำสุดก็คือถ้าเราซื้อลอตเตอรี่หนึ่งร้อยเยน
เราจะได้นะคะก็หนึ่งร้อยเยนนะคะ
ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่สองร้อยเยนรางวัลต่ำสุดก็สองร้อยเยน
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ สามร้อย เยน รางวัลต่ำสุดก็คือ สามร้อย เยนค่ะ
ส่วนรางวัลมากสุดนี่นะคะ
ขึ้นอยู่วงเงินที่เขาประกาศ

บางทีถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านก็มีนะคะในแต่ละครั้ง
แต่ก็ทุกครั้งก็คือถ้าถูกรางวัลใหญ่
ก็คือจะต้องมาหารกับคนที่ถูกรางวัลด้วยเหมือนกัน
ก็คือในแต่ละครั้งคือไม่สามารถกำหนดได้ว่า
คือวงเงินเนี่ยจะจะได้มากประมาณเท่าไหร่
ขึ้นอยู่กับคนที่ถูกและจำนวนคนที่มาหารด้วยค่ะ

หรือการลักลอบขายอย่างผิดกฎหมาย
ทำให้ได้รับความสนใจจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย

มาเป็นทางเลือกในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
โดยเฉพาะการทำสลากออนไลน์อย่างลอตโต้

แนวคิดในการพัฒนาสลากภาพอย่าง สิบสอง นักษัตริย์
ได้รับการคัดค้านจากหลายฝ่าย
คือถ้ามองว่าการแก้ไขปัญหาราคาแพงเนี่ย
ชัดเจนทุกคนยอมรับคือซื้อตรง
ซื้อผ่านตู้ซื้อผ่านแอปซื้อผ่านอะไรเนี่ย
คือมันไม่มีการที่จะไปผ่านลายย่อยต่าง
อันนี้เป็นวิธีการที่พยายามที่จะแก้ไขได้ดีที่สุดนะครับ
แต่โดยระบบของเราตอนนี้เป็นระบบการตัวแทน
อย่างที่ผมบอกมีคนต้องการเยอะนะครับ

มันก็เลยกลายเป็นว่ามีการทำเป็นทอดๆ

ก็คือการขายผ่าน เครื่องอัตโนมัติก็ดี
หรือขายผ่านแอปพลิเคชันก็ดีมันขายโดยตรงเลย
แล้วก็มันพัฒนาไปถึงขนาดว่า
เมื่อเมื่อซื้อเสร็จปุ๊บถูกปุ๊บก็โอนเงินเข้ากับผู้ซื้อได้เลย
จะไม่เกิดปัญหาเรื่องการโต้เถียงกรรมสิทธิ

นี่ก็เป็นวิวัฒนาการของสลากนะครับ
ซึ่งนานาประเทศก็ใช้อยู่นะครับ

การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งสลากภาพ สิบสอง นักษัตริย์
หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาเท่านั้น
เพราะต้องนำข้อคิดเห็นของสังคมไปทบทวน
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบตามมา
เนื่องจากในแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่างกัน
คาดว่าคงจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่งที่จะทำให้เกิดความชัดเจน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน